ต่อกันที่เรื่องของกัญชาก็ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ
กัญชาที่ทดลองปลูกไว้หนึ่งร้อยสี่สิบต้นเริ่มออกดอกแล้ว
ของโรคลมชักกับมะเร็งนะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะเริ่มออกมาใช้ได้
ในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วนะครับนี่คือต้นกัญชาหนึ่งร้อยสี่สิบต้นที่
หรือว่ามาตรฐานที่นานาชาติให้การยอมรับปลูกในแบบอาคารอินดอร์ด้วย
นะครับโดยพื้นที่ปลูกเนี่ยอยู่ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีครับ
ก็ปลูกมาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์พบว่าเจริญเติบโตได้ดี
แล้วก็เริ่มออกดอกคาดว่าเดือนกรกฎาคมนี้จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ
แพทย์โสพลเมฆทนประธานกรรมการองค์การเพศรัชกรรมบอกว่า
หลังจากที่ดอกกัญชาเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะเก็บมาสกัดแห้ง
เพื่อผลิตทำเป็นน้ำมันกัญชาหยดใต้ลิ้นขนาด ห้า มิลลิลิตรจำนวน สองพันห้าร้อย ขวด
แล้วก็นำไปใช้ในการวิจัยกับผู้ป่วยนะครับ
ซึ่งจะทดสอบกับผู้ป่วยที่เป็นโรคลมชักโรคมะเร็งเป็นหลักนะครับ
ที่สำคัญจริงๆเนี่ยนะครับมันข้อบ่งใช้ทางทาง
ไม่ว่าจะไปทางอย.หรือกรมการแพทย์เนี่ยนะฮะยอมรับกันในทางท่านแผนปัจจุบันเนี่ย
มีสามกลุ่มโรคนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยมีมีข้อยืนยันชัดเจน
อันนี้มีประโยชน์ชัดเจนอันนี้อันนี้มีสี่โรคด้วยกัน นะครับ
ลมชักนะครับที่คุมไม่ได้นะครับอันที่สองก็จะเป็นคนไข้เป็นมะเร็ง
ที่รักษาด้วยยาแผนปัจจุบันคือเคมีบำบัดแล้วมีคลื่นไส้อาเจียน
อันที่สามก็คือเรื่องของปลอกประสาทอักเสบนะครับมีเกร็งเรียงต่าง
อันที่สี่คืออาการปวดปวดจากปวด ปวดประสาทปวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างเช่นอาจจะถูกบาดเจ็บที่ ไขสันหลังนะฮะแล้วมีการปวดมากๆอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นสี่อันซึ่งเขายอมรับกันแล้วทางเราก็ตกลงกันแล้วด้วยผู้เชี่ยวชาญ
ส่วนเรื่องของการจำหน่ายก็อยู่ระหว่างการหามรือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮ
เรื่องราคาที่เหมาะสมคาดว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทต่อซีซีครับ
เพื่อให้ผู้ป่วยนั้นเข้าถึงน้ำมันกัญชาราคาถูก
หลังจากนี้องค์การเพศรัชกรรมก็จะมีการขยายการเพาะปลูกเพิ่มมากขึ้น
เพื่อให้มีน้ำมันกัญชาสกัดเพียงพอต่อความต้องการ
และอาจจะไปร่วมมือกันกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างนะครับเพื่อส่งเสริมการปลูก
เพราะตามกฎหมายอนุญาตให้รวมกลุ่มกันปลูกได้
หรือว่าเกษตรกรเป็นเกษตรพันธสัญญา
เพราะว่าเป็นการควบคุมมาตรฐานได้ง่ายนั่นเองนะครับ